เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ได้เตรียมที่จะเข้าไปตรวจสอบเรือสมบัติมงคลชัยนะครับ
ที่ได้เกิดอุบัติเหตุล่มหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลังจากที่ถูกนำไปพักเอาไว้ที่คานเรือศรีเจริญ
ก่อนที่จะรวบรวมหลักฐานส่งไปให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่ช่วยกันตรวจสอบเรือสมบัติมงคลชัยนะครับ
ล่มหน้าวัดสนามชัยเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน
หลังจากเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ช่วยกันซ่อมแซมรอยแตกภายในเรือ
ด้วยการวางแนวผ้าใบและไม้ปิดรอยแตกรั่วบริเวณข้างลำเรือด้านขวา
ที่มีความยาว แปด เมตร และกว้างเกือบ ห้าสิบ เซนติเมตร จนแล้วเสร็จ
แต่ว่ายังต้องใช้เครื่องสูบน้ำที่รั่วซึมจากท้องเรือออกตลอดเวลา
ขณะที่เจ้าท่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้ใช้เรือลากจูง
ใช้เวลาลากประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้อุปกรณ์ที่เป็นเครื่องลากบนรางรถไฟลากเรือขึ้นมาจากน้ำ
รอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่วิทยาการตำรวจ
ตรวจสอบหาร่องรอยการชนอย่างละเอียด

ส่งให้กับพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ
ส่วนนี้ก็เป็นภาพที่ได้มีการแชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
โดยวันเกิดเหตุเป็นช่วงที่น้ำขึ้นแล้วก็ไหลเชี่ยว
ไม่เห็นสรรเขื่อนที่จมอยู่ใต้น้ำหน้าวัดที่เกิดเหตุ
ทำให้เรือมีรอยรั่วจากการชนแล้วก็จมลงอย่างรวดเร็ว
ขณะที่บริเวณจุดเกิดเหตุไม่มีสัญญาณเตือนหรือทุ่นลอย
ให้เรือที่สัญจรไปมาเห็นได้ชัด
พันธุ์ตำรวจเอกสุรพงศ์ธรรมพิทักษ์ผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยา
เปิดเผยนะครับว่าได้ดำเนินคดีกับนายวิรัติชัยสิริกุลอายุ หกสิบเจ็ด ปี
คนขับเรือสี่ข้อหาและส่งตัวฝากขังศาล

โดยยังไม่มีญาติไปติดต่อประกันตัว
ส่วนเจ้าของเรือยังไม่มีการตั้งข้อกล่าวหา

แล้วก็ให้เยียวยาผู้ที่เสียชีวิตและบาดเจ็บ
รวมทั้งในเรื่องของการกู้เรือด้วย